ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์และหาคำ ตอบนะคะครับ
เหตุการณ์บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์ถูกไฟไหม้ถึงสิบสามครั้ง
วันนี้เนี่ยหมอปลาก็ลงพื้นที่ค่ะ
เพื่อที่จะไปดูแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น

คือก็มีมุมมองความเชื่อว่าเป็นเรื่องศัยศาสตร์หรือไม่นะคะ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้กันค่ะ
นี่คือครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะ
มันจะไหม้ตามจุดต่างในบ้านหลังหนึ่งที่หมู่สิบห้าตำบลกระเทียม

เกิดขึ้นกลางวันแบบนี้ค่ะ
ครั้งนี้เกิดที่ตะกร้าเสื้อผ้า
ชาวบ้านก็แตกตื่นวิ่งตักน้ำมาดับไฟกันจ้าละวันเลยค่ะ
ลูกสาวเจ้าของบ้านคุณเพชราบอกว่า
ก่อนหน้านี้มันไหม้มาแล้วทั้งหมด สิบสาม ครั้ง
ตั้งแต่สองกันยาถึงสี่กันยาเนี่ยสิบสามครั้ง

แล้วกระจายไปจุดอื่นอย่างเช่นพวกตู้เสื้อผ้า
แคร่ที่นอนเสาไม้

ล่าสุดก็ที่เราเอาภาพให้ดูคือไหม้ที่ตะกร้าผ้านะคะ ครับ

เขาบอกมันจะมีของหายนะ
มีคนส่งข้อความมาหาน้องสาวบอกของเริ่มหายแล้วใช่ไหม

แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไฟไหม้จริงนะคะ
ยายคุณยายของเจ้าของบ้านนางเมืองคำศรีบอกว่า
อาจจะเป็นเรื่องศัยศาสตร์ถูกทำคุณสัยหรือไม่
ก็อยากให้หมอปลามาช่วยพิสูจน์
เพราะว่ากลัวว่าไฟจะไหม้บ้านหมดก็เป็นกังวลนะคะ
เรื่องนี้วันนี้หมอปลาไปแล้วค่ะ

ซึ่งเมื่อคืนนี้ตอนห้าทุ่มก็ไฟไหม้อีกคุณนัทพงศ์
คุณเพชราลูกสาวเจ้าของบ้านก็เรียกคนในบ้านมาถาม

หมอปลายืนยันบอกมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับศัยศาสตร์เลย

หมอปลาบอกว่าย้ายออกให้หมด

แล้วดูซิมันจะมีไฟติดขึ้นอีกหรือ เปล่า เออ เข้าท่าเข้าท่า ไสยศาสตร์ที่เขาทักพี่มาว่าจะมีการนู่นนี่นั่น นั่นคือเขาโกหก และไอ้ไอ้ตัวผีตัวไหนนะที่เขาบอกว่ามันกำลัง

ไม่ใช่คนเดียว ไม่ใช่คนเดียวพี่เพราะว่า

คือลักษณะของบ้านพี่อันนี้ขอโทษนะ

ผีอะพี่ถ้าผมเป็นผีเองอะนะแล้วผมจะทำให้ทุกคนเห็นทำไมอะผมก็ทำตอน
พี่นอนหลับกันเลยดิ ปรากฏว่าระหว่างที่หมอปลาลงพื้นที่ค่ะ

มีสองคนแม่ลูกชาวสุรินนี่แหละค่ะ
ดักรอขอให้หมอปลาช่วยรักษา
เพราะว่าลูกสาวคือน้องอ้อมอายุยี่สิบเอ็ดปี
แม่บอกว่าป่วยด้วยอาการประหลาด
น้องอ้อมมักจะชักเกร็งในวันพระตอนค่ำ

เป็นแบบนี้มาตั้งแต่อายุสิบสี่ค่ะ

เป็นตั้งแต่อายุสิบสี่หลังจากไปร่วมพิธีบุญปอบผีฟ้า
แม่ก็เชื่อว่ามีวิญญาณสิ่งร่างหรือไม่นะคะ
เนี่ยค่ะหมอปลาก็ไปตรวจดูอาการแล้วทำพิธีอันนี้คือภาพระหว่างทำพิธีค่ะคุณผู้ชม
อาการของคุณอ้อมนะคะ เนี่ยค่ะ ก็กรีดร้องนะคะแล้วพูดพูดเป็นแบบเป็นภาษาเขมรค่ะ
มีคนในนั้นบอกว่ามีดวงตาขวาง
แล้วก็มีอาการฮึดสู้กับหมอปลาด้วย
แต่สิ่งนี้หมอปลาอธิบายบอกว่าเป็นอาการที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
ให้หมอปลาดูสักสามอาทิตย์แล้วเดี๋ยวจะค่อยดีขึ้นค่ะ
ครอบครัวก็ตกลงว่าจะพาน้องอ้อมไปรักษาที่บ้านของหมอปลาก่อนวันที่แปดตุลาคมนี้
ซึ่งก็มีความหวังว่าอยากให้น้องอาการดีขึ้นนะคะ